ล่องใต้ลงตรังกันหน่อยละกันค่ะพาไปกิน
เมนูอะไร อุ้ยถ้าเกิดว่าไปที่ตรังนี่ดอมต้องนึกถึงหมูย่างถูกปะ
ใช่ ดัง ย่างเมืองตรัง พี่และที่พี่เห็นเนี่ยเป็นคำคำอยู่ในถ้วยเนี้ย
ซูชิ ไม่ใช่ซูชิเป็นป่อเปี๊ยะข้าวยำหมูย่าง
รวมอยู่ในหนึ่งคำโอ้โหกลมกล่อมเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ
มันการผสมผสาน ถูกต้องค่ะ Chef's Table นั่นเอง
เมนูข้าวยำเนี่ยรู้จักกันดีเลยนะแล้วก็เป็นอาหารประจำท้องถิ่นนิยมทานกัน
จริงในพื้นที่ภาคใต้ใช่ไหมแล้วทุกวันนี้เขาก็จะมาดัดแปลง
เป็นเมนูต่างๆหลายพื้นที่อย่างเนี่ยที่เนี่ยค่ะที่ตรังเนี่ย
ป่อเปี๊ยะข้าวยำหมูย่าง รังสรรค์โดยเชฟแล้วดูวิธีการค่ะ
พิถีพิถันมากนะตั้งแต่เลือกพันธุ์ข้าวที่เห็นอยู่หน้า จอเนี้ย โอ้ โห
อันนี้คือข้าวเบายอดม่วงเป็นข้าวพื้นเมืองชื่อดังค่ะ
ให้เป็นข้าวพื้นเมืองของตรังแล้วมันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก
คุณผู้ชมดูเม็ดของข้าวสิโปรตีนสูงคาร์โบไฮเดรตต่ำกินแล้วไม่อ้วนค่ะ
เนื้อข้าวเนี่ยนะมันจะแบบหนึบนุ่ม ถ้าถ้าอ้วนแล้วอะ
ถ้าอย่างพี่อ้วนแล้วพี่ไปกิน พี่ควรค่ากับการกินมากถ้า
จำชื่อไว้นะพี่เอามาหุงเย็นนี้นะ
ข้าวเบายอดม่วง แล้วถ้าเกิด feeling พี่เวลากัดไปแล้วมันจะแบบหนึบอ่า อ่า
เหมือนกับข้าวญี่ปุ่นอะ เอามาคลุกกับนี่ดูสมุนไพร โอ้
ผักต่างเนี่ยเต็มไปหมด ใช่ใช่ สุขภาพดีแน่นอน ข้าวยำ
ตะไคร้มะกรูดชะพลูดอกดาหลาถั่วฝักยาวมะม่วง
เบามะพร้าวคั่วกุ้งแห้งป่นพริกป่นอะไรพวกนี้
แล้วอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ต้องใส่น้ำบูดูนะ คลุกคลุกคลุกคลุกแล้วไปห่อด้วยใบครับ
ชะพู ใส่หมูย่างเมืองตรังเข้าไปแล้วก็ม้วนให้แน่นแน่น ฮะ
นี่ทอดออกมาแล้วแบบนี้แล้วก็มาหั่นเป็นคำค่ะ
คุณผู้ชมนี่แหละโอ้ย ถูกต้องถูกต้อง มันเป็นโรของญี่ปุ่นเลยนะ
ได้มาเป็นป่อเปี๊ยะข้าวยำหมูย่างพร้อมเสิร์ฟแล้วในคำนึงนี่อื้อหือ
ครบรสจริงค่ะคุณผู้ชมดังนั้นใครที่แบบอยากชิมนะ
ต้องบอกก่อนเนี่ยเชฟที่รังสรรคเมนูนี้คือเชฟมิกซ์
อายุ ยี่สิบแปด เอง คุณจิรวัตรวิระพรสวรรค์เป็นสถาปนิกหนุ่มนะ
ตอนนี้ไม่อยู่แล้วเมืองกรุงกลับไปช่วยบ้าน
บริหารรีสอร์ทแล้วชอบการทำอาหารไงก็เหมือนกับเป็น chef's table
คนหนึ่งของจังหวัดเลยอะค่ะใครที่อยากลองลิ้มชิมเมนูป่อเปี๊ยะ
ข้าวยำหมูย่างเนี่ยไปได้เลยนะคะไปที่กะช่องฮิลรีสอร์ท
อยู่ริมถนนสายตรังพัทธลุงนะคะที่อำเภอนายงจังหวัดตรัง
หรือเชฟมิกบอกว่าจะลองทำเองก็ได้ไม่หวงสูตร
แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากทำเบื่อทำแวะมาที่รีสอร์ทของผม
กระช่องฮิลรีสอร์ทนะคะ เธอสองคนอยากได้ไหม
ข้าวเบายอดม่วงเนี่ย เธอลืมไปแล้วเหรอ เออพี่มีเหรอ
ว่าเดือนนี้ พี่จะไปจังหวัดตรัง อ่า อ๋อเหรอ่ อ๋อใชช่วงยี่สิบสามยี่สิบสี่ใช่ไหม
พี่จะไปจังหวัดตรัง เออนี่ แหละนะครับบ้านคุณ แม่นะ เออ ใช่ ใช่
พี่เอามาฝากด้วย เอาไหม เออเอาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเนื้อย่างซะนะ
มาใส่ในข้าวยำเนี่ยนะ โอ้โหน่ากินเลย นี่แหละ